วันพรุ่งนี้นะครับวันพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ
ยี่สิบเก้ามกราคมจะมีการเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
ไปยังชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวงซึ่งอยู่ด้านหลังพุทธมณฑลอีสาน
โดยจะออกจากศูนย์ประชุมกาญจนาพิเศษประมาณเวลา สิบสี่ นาฬิกานะครับ
ขบวนจะเคลื่อนผ่านเส้นทางไหนบ้างติดตามจากรายงานครับ
หลังทำพิธีสวดพระอภิษฐรรมครูใหญ่และครูใหญ่พระเทพวิทยาคม
หลวงพ่อคูณปริสุทธโธครบเจ็ดวันในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม
จะมีพิธีพระราชทานเพลิงพร้อมกันในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที
จากนั้นเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกาจะเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
ไปยังชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวง พระอารามหลวง
โดยเมื่อเคลื่อนออกจากถนนหน้าศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกแล้ว
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนมะลิวัน ผ่านแยกมิตรภาพ

วิ่งตรงไปแล้วขบวนจะกลับรถบริเวณหน้าดูโฮม
เบี่ยงซ้ายเข้าถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่น
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามณฑลพิธี
รวมระยะทางประมาณ สิบหก กิโลเมตร
เบื้องต้นคาดว่าจะใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมง
เมื่อถึงมณฑลพิธีแล้วเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา
จะมีพิธีฆ่านกหัสดีลิงโดยผู้สืบเชื้อสายนางศรีดา
ใช้เวลาทำพิธี สามสิบ นาที
จากนั้นนักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เก้าสิบเก้า คน
ฟ้อนส่งสการรำลึกถึงหลวงพ่อคูณ
แล้วจึงทำพิธีขอขมาสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
โดยพระครูศิลสารพร พระครูธรรมยอดแก้ว
จากนั้นจะมีพิธีจุดเตาเผาและเผานกหัสดีลิง
หรือฌาปนกิจจริงในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที